เอาล่ะช่วงต้นพูดถึงความสวยงามของทั้งสองคนแล้ว

เป็นความสวยที่สามารถสยบความเป็นเจ้าป่าของสิงโตได้

ไปดูกันหน่อยนะครับว่าสวยขนาดไหนที่จังหวัดขอนแก่น
เป็นไงล่ะนี่สิงโตขาวกับความสวยของคนเลี้ยงเขา
ข่าวนี้รู้สึกว่าเหมาะกับคุณชนะมาก
คือบอกกับสิงโตอะไรอย่างนี้ใช่ไหมใช่ค่ะ
คิดแบบนั้นก็ได้ถ้าสบายใจ

เอาล่ะความสวยน่ารักของเธอคนนี้ก็คือน้องแนนนะครับ
หรือว่านางสาวพักพิญญาตราชู
วัยยี่สิบหกปีครับเป็นพนักงานบำรุงสัตว์ประจำสวนสัตว์ขอนแก่น
สร้างความประทับใจให้กับใครหลายคนที่พบเห็นนะครับ
หน้าตาเธอสะสวยครับแล้วก็ทำหน้าที่ดูแลกรงสิงโตและเสือมานาน
ร่วม สาม ปีแล้วจากเดิมที่เคยดูแลเฉพาะแรดและอิมพาล่านะครับ
แนนเล่าว่าช่วงแรกครับที่มาประจำสวนสัตว์ขอนแก่นเป็นช่วงที่ทางสวนสัตว์นะครับ
ได้ลูกสิงโตขาวตัวแรกที่เห็นในภาพนิ่งไปเมื่อสักครู่ที่ชื่อว่าคิมหัน
จากคุณแม่ปีใหม่และพ่อลมหนาว

คือชื่อคุณพ่อคุณแม่ก็บ่งบอกฤดูที่เกิดแล้วนะ
ใช่และเมื่อมารับหน้าที่พี่เลี้ยงเธอก็ได้เลี้ยงเจ้าคิมหันมาตั้งแต่สมัยมันยังเด็ก

พอเลี้ยงด้วยกันมาตั้งแต่เด็กเนี่ยมันก็เชื่องไง

ตอนนี้อายุเกือบสองปีแล้วพอโตแล้วแต่ก็ยังเชื่องแล้วก็สนิทชิดเชื้อกับน้องแนนอยู่
เขาบอกว่าในทุกเช้าของน้องแนนนะครับก็จะเริ่มต้นด้วยการนับจำนวนสัตว์ก่อน
การให้อาหารสัตว์ไม่ใช่ไปวางให้มันเฉยนะไปติดตามจุดต่างในกรงของมัน
เพื่อให้มันเดินเสาะแสวงหา เพราะว่าเกิดไปวางให้มันทานง่ายเนี่ยนะ
มันก็นอนกินนั่งกินนอนกินอ้วนตายเลย ก็กลายเป็นหมูไม่ใช่เสือไปแล้วคือต้อง
มันพยายามหน่อย พฤติกรรมของมันไง
ดิฉันก็เดินเยอะนะคุณเดินไปหาของกินตลอดเลยอะ

เดินไปกินไปแหมน้องใบตอง เดี๋ยวก็เดินไปซื้อนู่นเดี๋ยวก็เดินไปซื้อนี่ ซื้อของกินตลอดเลยค่ะ ไม่หยุดเลย
ถ้าน้องใบตองอ้วนเนี่ยผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว

มีคุณผู้ชมบอกว่าดิฉันสมบูรณ์
สมบูรณ์แหละดีแล้วอย่าไปผอมจนเกินไปแหม
เอาล่ะมาดูเรื่องของสิงโตกันต่อคุณผู้ชมครับ
ส่วนในช่วงเย็นนะครับผ่านจากช่วงเช้ามาแล้วก็นี่แหละ
ก็ยังต้องให้อาหารต่อนะครับด้วยการเสริมวิตามินเข้าไป
แล้วก็เพิ่มเนื้อหมูซี่โครงหมูเนื้อวัวหรือไม่ก็ไก่ชำแหละนะครับ
เพื่อให้สัตว์นั้นมีสุขภาพที่สมบูรณ์
เรียกได้ว่าต้องให้อาหารวันละสามกิโลกรัมต่อสัตว์หนึ่งตัว

เอาล่ะหลายคนอาจจะคิดว่าการดูแลสัตว์ที่ดุร้าย
เป็นเรื่องที่น่ากลัวแต่สำหรับสาวสวยคนนี้
บอกเลยเธอรักและผูกพันกับสิงโต
รู้สึกเหมือนมันเป็นเพื่อนสนิทเลยนะครับ

โดยต้องการดูแลสัตว์เหล่านี้ให้ดีที่สุด
แต่ทุกครั้งที่ทำหน้าที่อันนี้สำคัญ

เพราะว่าเหตุร้ายอาจจะเกิดขึ้นได้เพียงแค่เสี้ยววินาที
เชื่องแบบนี้ก็ต้องระวังเป็นพิเศษ
เพราะว่าเคยมีเหตุการณ์แบบนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะ
อย่างที่บอกคือสัตว์ค่ะเขามีความเป็นเจ้าป่าด้วยนะ
เป็นราชศรีเป็นสิงโตแบบนี้ค่ะ

ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องใช้ความชำนาญเชี่ยวชาญ

ถึงแม้ว่าเราจะเลี้ยงเขามาตั้งแต่เด็กก็ตาม
ก็ไม่รู้ไงให้อาหารไปวันสองวัน
เกิดมันอยู่มันหมั่นเขี้ยวอยากจะกัดขึ้นมา
ใช่ไหมล่ะ ขอสักแง่มหนึ่ง โอ้แต่สวยๆอย่างนี้คงกัดไม่ลงหรอก ก็เป็นสัตว์ป่าอยู่วันนี้ ถ้าเป็นคุณอะนะ ไง ถ้าเป็นผมอะคงจะอยากจะกินขึ้นมา